เจ้าเชื่อเรื่องของอภินิหารสักกระเบือวิเศษบอ

ชาวเน็ตบอกแบบนี้แต่อันนี้ไม่ใช่
เป็นยังไงคุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ
โอ้โหนี่สากกระเบือวิเศษต้องเอามาเคาะแบบนี้เหรอ?

เออไม่ใช่พี่บุ๊กนี่
คือ เพจแม่ทัพลิง
สามทับหนึ่งเขาจะมีการแฉ

กรรมแบบนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ

บรรดาพระที่อวดอุตริ

คือในคลิปเนี่ยคนที่ใช้ลักษณะเป็นมีดพระเนี่ย
วางไปที่หน้าตักของผู้ชายคนที่นั่งประนมมือค่ะ ครับ
ไหมคะ แล้วเอาสักกระเบือเนี่ยเคาะลงไปพยายามจะให้เห็นว่าเห็นไหมเนี่ย
หนังเหนียวนะมาลง อาคมกับเขาเนี่ยหนังเหนียวนะ ขนาดว่าเอามีดพระเนี่ยมาวาง อ๋อครับ
แล้วเอาสากกระเบือเนี่ยทุบแบบนี้
ยังไม่ระคายเคืองแม้แต่น้อยไม่ได้ระคายผิวเลย
นี่ค่ะโอ้โหกลายเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะ

คุณดูสิคะมือซ้ายที่ถือด้ามมีดพระแหมเก่งซะ
เกร็งซะเกร็งลักษณะคือเกร็งงัดกับ แรงของ ที่จะทุบลงไป
เหมือนว่าคอยต้านต้านแรงเอาไว้ใช่ไหม

ตัวมีดมันเลยไม่ลงที่เนื้อที่หนังเนี่ยใช่ไหม
ประมาณนั้นบางคนก็บอกว่าขอคัตเตอร์คมครั้งเดียวพอดี

อย่าถึงขั้นต้องทดสอบขนาดนั้นเลยฮะ เออนะคะเอาให้ดู